แต่ว่าตอนนี้คุณผู้ชมเรามีรายงานสดมาจากในพื้นที่เลย
เพราะทีมข่าวของเราก็เกาะติดบรรยากาศตลอดทั้งคืนเหมือนกันนะครับ
ดีค่ะเพราะฉะนั้นนะคะไปดูสถานการณ์ล่าสุดในพื้นที่
ถ้ำหลวงนางนอนที่จังหวัดเชียงรายกันก่อนนะคะ
ติดตามกับคุณนัทธพงศ์เรียบสันทิผู้สื่อข่าวของเราค่ะ

ครับคุณผู้ชมครับนับตั้งแต่วันจันทร์ที่สองกรกฎาคมที่ผ่านมานะครับ
ทางผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายได้มีการประกาศยืนยันอย่างชัดเจนนะครับว่า
การทำงานของเจ้าหน้าที่ตลอดทั้งค่ำคืนที่ผ่านมาก็ยังคงเต็มไปด้วยอย่างมีประสิทธิภาพนะครับ
โดยแผนการทุกคนนั้นต้องการที่จะมีการกู้ภัยครับ
เพื่อที่จะมีการรีบนำตัวน้องออกจากถ้ำให้เร็วที่สุดนะครับ
ในขณะเดียวกันครับด้านหลังของผมนี้ก็จะเป็นในส่วนของเต็นท์แพทย์สนามนะครับ
แล้วก็เป็นที่พักของทางญาติ
ซึ่งขณะนี้เนี่ยเต็นต์ของทางญาติเนี่ย
จะเห็นแล้วว่ามีบรรดาผู้ปกครองอยู่ภายในเต็นต์แค่ไม่กี่คนนะครับ
เพราะว่าทางผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายเองเนี่ย
ได้มีการขอความร่วมมือกับทางญาติญาติให้จัดไว้ไปยืน
แล้วก็ไปพักอยู่ภายในศูนย์ปฏิบัติการของที่ถ้ำหลวงแห่งนี้นะครับ
ในขณะเดียวกันเนี่ยเมื่อสักครู่ที่ผ่านมาครับคุณผู้ชมครับ
คือทางผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายก็ได้มีการเดินทางออกมาตรวจสอบความเรียบร้อย
แล้วก็ได้มีการพูดข้อมูลกับทางสื่อมวลชนเพียงสั้นๆนะครับว่า
ปัญหาที่จะมีการลำเลียงน้องออกจากถ้ำเนี่ยติดอยู่แค่เรื่องเดียวครับ
ก็คือเรื่องมวลน้ำที่อยู่ในปากถ้ำซึ่งจะมีอยู่สองส่วนครับ
จะมีแอ่งที่เป็นท้องน้ำครับซึ่งจะอยู่ในส่วนส่วนของช่วงบริเวณของ หาดบีชพัทยานะครับ
แล้วก็ในส่วนของสามแยกเนี่ยที่ยังคงมีปริมาณน้ำที่จะสูงอยู่
และทางผู้ว่าราชการเชียงรายบอกนะครับว่ามันเสี่ยงเกินไปที่จะให้น้องที่ไม่มีประสบการณ์ในการดำน้ำ
และจะดำน้ำออกมา ทั้งนี้ทั้งนั้นครับการลำเลียงน้องออกมาวันนี้จะต้องขึ้นอยู่กับระดับน้ำที่จะลดลง
และจะต้องภาวนาไม่ให้มีฝนตกลงมาและการสูบน้ำจะต้องเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพนะครับ
เขาถึงจะมีการเริ่มที่จะมีการลำเลียงน้องออกมาส่วนจะช้าจะเร็วแค่ไหนนั้นยังคงไม่สามารถบอกได้
ต้องขึ้นอยู่กับเวลาเท่านั้นครับแต่คุณผู้ชมครับเดี๋ยวผมจะพาย้อนกลับไปดูในส่วนของความชื่นมื่นในช่วงของค่ำคืนวันจันทร์ที่ผ่านมานะครับ
ทันทีที่ผู้ว่านั้นได้มีการบอกว่าน้องๆทั้งสิบสามคนยังคงปลอดภัยอยู่ครับ
อย่างที่ผมบอกไปนะครับว่าทันทีที่มีการสิ้นเสียงการแถลงข่าวครั้งล่าสุดของทางผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายนะครับ
ความเครียดทันทีนะครับเมื่อรู้ว่าการปฏิบัติภารกิจการดำน้ำของหน่วยซิลจบลงเพียงแค่เก้าวันกว่าๆเท่านั้น
โดยจุดที่มีการพบตัวโค้ชและเยาวชนทีมหมูป่าอาคาเดมี่นั้นกลับไม่ใช่จุดหาดพัทยานะครับ
เพราะจุดนั้นถูกน้ำท่วมจนไม่สามารถหลบอยู่ได้
ทางเด็กๆทั้ง สิบสาม ชีวิตครับจึงเดินเท้ามุ่งหน้าขึ้นสู่ทางเหนือของตัวถ้ำไปประมาณ สี่ร้อย เมตร
ก่อนถึงถ้ำลับแลนะครับ อย่างไรก็ตามเนี่ยทางโค้ชและน้องๆทั้ง สิบสาม คนได้รับความปลอดภัยดีนะครับ
แต่เบื้องต้นทางเจ้าหน้าที่ก็ยังคงไม่สามารถนำตัวน้องออกมาได้
เพราะต้องรอระดับน้ำในถ้ำให้ลดลงอยู่ในเกณฑ์ที่น้องจะสามารถดำน้ำได้
อย่างที่ผมได้มีการบอกไปเมื่อสักครู่นะครับ
เพราะจุดที่ก่อนถึงจุดพัทยาบีดทางเดินมีลักษณะเป็นท้องน้ำ
และจุดนี้เองมีความลึกอยู่ที่ประมาณ ห้าถึงสิบ เมตรสลับกันไปนะครับ
ซึ่งจุดนี้เจ้าหน้าที่มองว่ามันเสี่ยงครับที่จะให้น้องๆทั้ง สิบสาม ชีวิตที่ไม่มีทักษะการดำน้ำลึกจะดำน้ำออกมาครับ
ทางนี้นะครับในส่วนของแนวทางการกู้ภัยของเจ้าหน้าที่ก็มีประมาณสามขั้นตอนนะครับอาทิเช่น
และพักอาศัยอยู่เป็นเพื่อนพร้อมสำรวจโครงสร้างภายในให้อยู่ได้อย่างปลอดภัย
เฟสที่สองครับส่งนักดำน้ำพร้อมแพทย์เข้าทำการช่วยเหลือและปรับสภาพอากาศเข้าไปภายในให้สามารถดำรงชีพได้อย่างสะดวกสบาย
และเฟสที่สามนะครับเตรียมส่งอาหารเพิ่มเติมควบคู่กับการซ้อมดำน้ำให้น้องๆและโค้ชเอกทั้งสิบสามคนพร้อมยังคงดำเนินการแล้วก็ระบายน้ำตลอดเวลาครับ
ครับคุณผู้ชมครับแนวทางความชัดเจนหลังจากนี้ก็ยังคงรอต่อไปนะครับโดยในส่วนของปากทางเข้าถ้ำเองนะครับก็ยังคงมีเจ้าหน้าที่ทั้งตำรวจแล้วก็ทหารคอยสแตนบายอยู่จุดนี้นะครับและทันทีที่น้องๆนั้นมีการส่งสัญญาณและออกมาด้านนอกนะผมเชื่อว่ารถ ambulance ก็จะเข้ามาจอดที่บริเวณนี้ทันทีเพื่อที่จะมีการเช็คอาการบาดเจ็บของน้องๆเบื้องต้นก่อนที่จะส่งไปรักษาที่
แต่อย่างไรก็ตามครับความชัดเจนหลังจากนี้ถึงแนวทางการรักษาหรือว่าแนวทางแนวทางในการลำเลียงน้องๆออกมาจากถ้ำนะครับทางผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายเองก็จะมีการแถลงข่าวความคืบหน้าในส่วนนี้ในเวลา เก้านาฬิกาโดยประมาณของทุกๆวันที่จะมีการแถลงความคืบหน้านะครับและนี่คือบรรยากาศล่าสุดที่บริเวณหน้าถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนจังหวัดเชียงรายแห่งนี้ณัฐพงษ์ เรศสันเทียทีมข่าวไทยรัฐ
วีรายงานครับ ขอบคุณทีมข่าวด้วยนะฮะที่เกาะติดให้เราได้รับทราบสถานการณ์ตลอดเวลานะครับเมื่อคืนเนี่ยพอเสียงเฮออกมาเนี่ยดังลั่นป่าเลยนะฮะ ทุกคนเลยนะเจ้าหน้าที่เอ่ยรวมถึงผู้สื่อข่าวเอ่ยนะครับก็เฮไปพร้อมๆกันทั้งน้ำตาด้วยนะครับใช่ค่ะ